มาค่ะตามกันต่อสำหรับกรณีอดีตสามีของคุณนางสิริพรนะคะ
คุณโก้นี่แหละนะจากกรณีที่ว่าไปอยู่กับลูกบุญธรรม
แถมยังมีปอเช่สีม่วงขับราคาคันละเจ็ดล้านบาท
เมื่อวานเนี่ยได้พูดคุยพี่แจ๊กกะรีนโทรไปสัมภาษณ์แล้ว
บอกว่าไม่ใช่ของเขาของเจ๊หนึ่งบางปูใช่ไหมล่ะ
หนึ่งบางปูเนี่ยเป็นเน็ตไอดอลคนดังที่สนิทกันกับคุณโก้สุชาติ
อดีตสามีคุณสิริพรตั้งแต่สมัยยังอยู่กินกับคุณสิริพรอยู่
พอมีชื่อเจ๊หนึ่งบางปูออกมาปุ๊บพี่แจ๊คไปเลยจ้า
ไปหาเจ๊หนึ่งบางปูเลยไปดูรถด้วย
หนึ่งบางปูขอชี้แจงเลยว่ารถคันนี้ไม่ใช่ปอเช่สีม่วง
ปอเช่สีชมพูมีพิเศษแค่เจ็ดคันในโลกเท่านั้น
แล้วทำไมรถคันนี้ถึงไปอยู่กับคุณโก้สุชาติได้ฟังเลยค่ะ มันเป็นรถของเราเองเพราะว่า
ก็จะมีคำถามนะคะมากมายในโซเชียลหรือในคนที่ดูข่าวว่าเอ๊ะทำไมทำไมถึงต้องไปฝากไว้บ้านพ่อตรงเนี้ยมันใกล้บ้านพ่อแล้ว เรื่องของเรื่องอะ โรงงานหนึ่งอะเขากำลังทำอะไรหน้าตรงหลังคาที่แบบออกเหล็กอะไรเงี้ยค่ะแล้วเราตรงโรงรถที่โรงงานเราเรากังวลว่ามันจะหล่นมาโดนรถเราก็เลยเป็นต้นเหตุที่หนึ่ง
จะต้องฝากรถไว้ที่ที่โชว์รูมนี้แต่ว่าหนึ่งเกรงใจเขา
เพราะว่ามันมาหลายคันคุยกับพ่อคุยกับพ่อก็คือผ่านพี่บุ๊กนี่แหละว่า
ถามให้หน่อยว่าพอจะมีที่จอดรถไหมเพราะว่าใกล้กับของพี่เอ๋
ก็เกรงใจเหมือนกันแต่ว่าซ่อมอีกแค่ไม่กี่วันนะคะ
ก็จะเสร็จแล้วเรานึงอาจจะแบบไม่ไม่ขอพาดพิงถึงเพราะว่า
เรามันก็เหมือนอันนั้นเป็นพ่อเป็นแม่ใช่ไหมคะพี่
อันนี้ก็เราเป็นลูกถึงแม้ว่าจะสถานะยังไงก็ตาม
ความเป็นลูกมันก็คือเป็นลูก
อะชัดเจนนะของเจ๊หนึ่งจริง
ฝากเองจริงส่วนประเด็นเรื่องหย่าร้างของคุณสิริพรกับคุณโก้สุชาติ
หนึ่งบอกขอไม่ยุ่งก็แล้วกันนะ
แต่ที่แน่เขาไม่ได้มีพฤติกรรมลูกเลี้ยงพ่อเลี้ยงสนิทกันอะไรใดแน่นอน
ตัวเธอมีสามีแล้วลูกสาวเธอก็โตสามขวบแล้ว
ส่วนทีมงานเราก็ติดต่อไปหาคุณสิริพรเหมือนกันก็ยังคงไม่รับสายนะคะ
สอบถามจากญาติญาติก็รู้ว่าตอนนี้เนี่ยปฏิบัติธรรมอยู่ค่ะ